ค่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม
กรณีการเรียกคืนเบี้ยคนชรา
เรื่องนี้ทำคุณย่าคุณยายหลายคนกังวลใจ

คุณคิดดูสิยอดเนี่ยหมื่นห้าพันคนทั่วประเทศ
ใช่แล้วบางคนเนี่ยยอดแปะแสน
คุณยายคุณย่าบอกจะเอาเงินที่ไหนคืนเนี่ยนะคะ
แต่ก็มีความคืบหน้านะคะในกรณีนี้
บางจังหวัดบางท่านเนี่ยค่ะ
ทางผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ก็นำเงินไปมอบให้แล้วนะคะมอบให้กับแม่ของทหารที่เสียชีวิต
จากเหตุคลังแสงระเบิดเมื่อปี สองพันห้า
เพราะว่ากรณีนี้นะคะคุณยายถูกอบตทวงเงินคืนเป็นเงินกว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท
เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังไปดูกรณีแรกคนแรกก่อน
คุณยายแสงสุขคุ้มอายุเก้าสิบแปดปีชาวบ้านตำบลท่าแคอำเภอเมืองลบบุรี
ถูกอบตท่าแคร์ยื่นฟ้องเรียกเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืน
จำนวนกว่า เก้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะคะ
ดูสิคุณยายอายุจะร้อยปีแล้วอายุเก้าสิบแปดแล้ว

แต่ว่าคุณยายจะกลุ้มใจเรื่องนี้
ถูกค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะคะ
โดยทางสารแขวงลบบุรีนัดยายแสงเนี่ยให้ไปให้การแก้ไขข้อหา
แต่ยายแสงกับลูกไม่ได้ไปเพราะเห็นว่าเรื่องนี้ไม่เป็นธรรม
ยายแสงได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมานานแล้วนะคะ
ยายบอกว่ารับมาตั้งแต่เดือนละสามร้อยอะ
ปัจจุบันได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาท
รับมาต่อเนื่องสามสิบแปดปี
ขณะเดียวกันคุณยายบอกว่าได้รับเงินบำนานพิเศษ
จากกรณีที่ลูกชายซึ่งเป็นทหาร
เสียชีวิตขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ส่วนนี้ได้เพิ่มเดือนละหนึ่งหมื่นบาท

เงินบำนานพิเศษของญาติของทายาทเนี่ยนะฮะ
เงินเบี้ยผู้สูงอายุที่คุณยายพึงจะได้รับเนี่ย

มันดันซ้อนกันก็เลยกลายเป็นปัญหาเลยฮะ

ใช่ทีนี้คุณยายบอกเจอแบบนี้
ยายก็ไม่มีเงินจะจ่ายไม่รู้จะทำยังไง

ยายบอกแบบนี้ค่ะ

หมายเรียกยายอะ เรียกทำไมล่ะฮะ เรียกเกี่ยวกับเรื่องของเงินเบี้ยชราคืนอะ โอ้จะมาจากไหนล่ะ
ล่ะ ถ้าเขาขอคืนยายจะมีเงินคืนเขาไหมนะ จะเอามาจากไหนล่ะ หาหากินก็หากินไม่ได้จะเอามาจากไหน มาได้คืนแล้วสูญเปล่าแล้ว แล้วถ้า
เขาแจ้งความจับยายจะทำไง เอาจับก็จับไปก็ไม่ว่าอะไรแล้ว

อีกอย่างครอบครัวก็ยากจนส่วนใหญ่ครอบครัวยากจน
แล้วก็คุณยายบางท่านบอกแบบนี้เลยคุณ
บอกว่านี่ยายก็รอวันตายอันนี้ขอโทษจริงคือคุณยายพูดแบบนี้เลย

ยายก็รอวันตายอยู่เนี่ยแล้วจะให้ยายมาหาเงินคืนอีก
ใช่ อีกคนนึงค่ะยายทองศรีคุณผู้ชมคะ
ยายทองศรีรัตนภักดีเนี่ยก็อายุเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
เป็นชาวอำเภอโนนดินแดงที่บุรีรำนะคะ
ก็โดนเรียกเบี้ยผู้สูงอายุคืนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะ เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท
แล้วก็มีดอกเบี้ยอีกร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อปี
ยายทองศรีเนี่ยเล่าให้ฟังยายเนี่ยนะมีลูกเจ็ดคน
แล้วยายก็ได้บำนานบำนานพิเศษจากลูกชายคนโต
คือเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้า
ลูกเนี่ยคืออาสาสมัครทหารพรานทองดีรัตนภักดีนั่นเองนะคะ
แล้วเบี้ยผู้สูงอายุของยายเนี่ยยายก็ได้มาตั้งแต่ปี
ทีนี้ยายทองศรีเองก็กลัวว่าจะโดนยึดบ้าน
ยายก็เลยเซ็นไปไงว่าเดี๋ยวจะชำระเบี้ยคืน
ก้อนแรกเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาท
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะจะจ่ายอีกทุกเดือนเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทอีกห้าปี
แต่ว่าเงินที่เอามาจ่ายเนี่ยเป็นเงินที่ยายหักออกมาจากเงินบำนานของลูกชายไงคุณครับ
แต่ยายกังวลว่าต้องจ่ายไปอีกห้าปีตอนนี้ยายก็เจ็ดสิบแปดแล้ว
ถ้าเกิดว่ายายตายไปก่อนแล้วทำยังไงดียังชำระเงินยังไม่หมด
แล้วจะเป็นภาระให้กับลูกหลานไหมนี่ยายเอารูปลูกชายคนโตเนี่ยโชว์ให้กับนักข่าวของเราดู
นี่เป็นส่วนหนึ่งของสองจังหวัดแล้วนะฮะคือลบบุรีกับบุรีรำนะครับ

ยายฟองอินตะปัญญาท่านก็อายุแปดสิบเก้าปีแล้ว
อาศัยอยู่ที่หมู่สิบตำบลสันทรายอำเภอเมืองเชียงราย
หลายวันก่อนยายฟองเคยบอกแบบนี้
เครียดจนเกือบจะผูกคอตายแล้วนะคุณนะ
เครียดที่ต้องคืนเงินเบี้ยผู้สูงอายุ เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท
เมื่อพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
ทราบข่าวก็ให้คำมั่นสัญญากับคุณยาย
บอกคุณยายคุณยายไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวจะดูแลให้
ทำให้คุณยายพอจะยิ้มออกได้บ้างสบายใจได้บ้างคุณ ค่ะ
ทีนี้เราก็คุยกับลูกชายของคุณยาย
ก็คือคุณเขื่อนเพชรอินตปัญญานะครับ
ลูกชายก็บอกว่าตอนนี้แม่เองก็คือยังเครียดอยู่บ้าง
ว่าจะพอยิ้มได้แต่ก็ยังรู้สึกลึกอยู่ว่ากังวลอยู่นะ
กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่ค่อยหลับแล้วคุณ

มันส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของผู้สูงอายุจริง

แล้วก็แม่ยังห่วงว่าหน่วยงานรัฐจะไม่ช่วยเหลือตามที่สัญญาไว้

จากคุณยายฟองท่านนี้แล้วคุณ
ที่เชียงรายยังพบผู้ที่ต้องคืนเบี้ยยังชีพทั้งหมดเนี่ย

โอ้ฟังเสียงของ นี่หน่อยฮะชาวบ้านที่ถูกเรียกคืนเบี้ยยังชีพนะฮะ งานของลูกที่อยู่ข้างแสงมาช่วยแม่แล้วนะไม่ต้องกังวล แม่ก็ภูมิใจอยู่แล้ว พูดตรงเลย
ถึงไม่ได้แกเห็นชุดทหารแกก็โรงแล้ว แกภูมิใจ
ส่วนที่ร้องไห้อยู่นี่คือคุณยายบวน
จำได้ไหมครับคุณยายบัวถือว่าเป็นเคสเปิดประเด็นเลย
ถูกต้องค่ะ เคสแรกเลย ใช่ยายบัวโลสุวรรณอายุ แปดสิบเก้า ปี
ชูภาพลูกชายที่เสียชีวิต
จากกรณีที่คลังแสงระ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนี่ยยายหลั่งน้ำตาร้องไห้
ไม่ได้ร้องไห้เสียใจนะร้องไห้ทราบซึ้งใจ
เพราะว่าหลังจากที่พลตรีชลิตบรรจงปรุ
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด เดินทางมาเยี่ยม
มาให้กำลังใจไม่ได้มามือเปล่านะคะ
ก็เหมือนเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของลูกชายเนาะที่เสียชีวิตไปนะ
ค่ะมาทำไมคะมาให้กำลังใจแล้ว
ก็ยังนำข้าวสารอาหารแห้ง

เขาก็ให้มานะคุณตอนที่คุณยายนับเงินนะ

เป็นแบงค์ร้อยแบงค์ย่อยแบงค์ยี่สิบแบงค์อะไรมีหมด
เห็นเลยว่ามาจากการสละนะ
จากการที่แบ่งปันกันมารวมมาแล้วเป็นเงิน แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท
เอามามอบให้ยายเพื่อนำไปให้คุณยายเนี่ย
ชำระคืนให้กับอบต ครับ
คือก่อนหน้านี้ยายบวนถูกอบตเจริญสุขเรียกคืนเงินเบี้ยผู้สูงอายุ แปดหมื่นสี่พัน บาท
ก็อย่างที่คุณสืบสกุลได้บอกไปก่อนหน้านี้นะคะว่ามันเป็นเงินซ้ำซ้อน
กับเงินบำนานพิเศษที่ได้จากกรณีที่ลูกชายที่เป็นทหารเสียชีวิต
จากเหตุคลังแสงระเบิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ
พลตรีชลิตบอกนะคะว่าแม้ว่าจ่าสิบเอกจักราวุธ
ก็คือลูกชายของคุณยายบัวนี่แหละจะเสียชีวิตไปแล้ว
แต่หลังจากทราบความเดือดร้อนของครอบครัวทหารพลตรีชลิตเอง
รวมถึงทางผู้บัญชาการต่างเองก็เป็นห่วง
ก็เลยรวบรวมเงินมาช่วยเหลือนะคะ เราก็จะดูแลกำลังพลแล้วก็ครอบครัวตลอดไป เมื่อเราเห็นปัญหาความ
ร้อนตรงนี้ก็เลยรับบริจาคนะครับทุกฝ่าย จนได้ครบจำนวนแล้วก็ นำมาให้กับอบตให้คุณยายได้ ปลดหนี้นะครับแล้วก็
วิต อย่างมีความสุขต่อไปครับ ยายบวนเองก็ตื่นเต้นตื้นตันใจนะคะที่ต้นสังกัดของลูกชายมาช่วยเหลือ
พอทราบว่าจะมีทหารมาที่บ้านเนี่ย
คุณยายบวนก็เหมือนตั้งขบวนรอเหมือนกัน
ใช่คุณยายบวนก็ตื่นแต่เช้ามานั่งรอกันแต่เช้านะ
ใช่แล้วยายบอกนะพอได้เห็นเครื่องแบบทหารแบบนี้

ครับกรณีของยายบวนตอนแรกยายบวนเนี่ยกับลูกหลานเนี่ย

ใช่ค่ะแล้วก็ยังขอบอกว่ายืดระยะเวลาผ่อน
เพราะว่าตอนแรกเขาจะให้ผ่อนปีนึงไม่คิดดอก
ก็ยังยืดเวลาเป็น ห้า ปีไม่คิดดอกได้ไหม

อย่างว่าแหละผู้สูงอายุคนสมัยก่อนเนี่ย

แกก็ไม่อยากเอาไว้แกอยากเอาคืนถ้าหาได้นะครับ
แต่ทีนี้ถ้ามีหน่วยงานต้นสังกัดมีทหารเข้ามาช่วยเนี่ย
โอ้โหก็ทำให้คุณยายสบายใจขึ้นเยอะเลย
เป็นการช่วยส่วนบุคคลส่วนของกลุ่มองค์กรนะคะ
ทีนี้ดูยายอีกคนนึงบ้างค่ะอยู่ที่โคราชคุณผู้ชม
คุณยายชูศรีภูลชัยอายุแปดสิบสามปี
คุณยายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
แล้วคุณยายก็อยู่กับลูกสาวลูกสาวคือคุณแสงทิพย์ภูลชัย
ลูกสาวก็ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรนะคะ
ต้องอยู่ใกล้แม่คอยดูแลแม่
มีหลานชายเป็นครูอยู่ที่กรุงเทพก็ถือว่าเป็นเสาหลักของบ้าน
ลูกสาวของยายชูศรีเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าแม่ป่วยตั้งแต่คุณพ่อก็คือพันตรีสวัสดิ์ภูลชัยเนี่ย
เสียชีวิตในสนามรบตอนนั้นตั้งแต่สมัยสงครามมหาเอเชียบูรพา
พอคุณพ่อเสียชีวิตเสร็จแม่ก็ล้มป่วยตั้งแต่ตอนนั้น
คือเหมือนกับแม่ก็เหม่อลอยเพ้อคงจะคิดถึงสามีด้วยล่ะค่ะ
แล้วก็มาเป็นอัลไซเมอร์อีกทีนี้ยายชูศรีเนี่ย
อบตด่านช้างเรียกเงินเบี้ยผู้สูงอายุคืนเนี่ย
บาทแล้วอบตด่านช้างก็บอกว่า
เนี่ย ยายชูศรียายจ๋ายายรับเงินซ้ำซ้อนกันกับเงินบำนานที่ได้จากกรณีสามีเสียชีวิตแล้วก็ได้หมื่นนึงเนี่ย
พอบอกกับยายแบบนี้แล้วก็โดนเรียกคืนยายเองก็ตอนนี้ก็เครียดเหมือนกัน
กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ ครับ
ไปดูนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดชาวบ้านที่หมู่หกอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย ครับ
ร้องเรียนมาว่าแม่วัยเก้าสิบแปดปีก็ถูกเรียกเบี้ยยังชีพคืนเหมือนกัน
เป็นเงินกว่าเก้าหมื่นบาท แล้วก็ยังมีนะคะนางพันธกรกวางแก้วอายุห้าสิบสี่ปี
เขาบอกว่ามารดาก็คือยายกรนี่แหละปัจจุบันป่วยติดเตียงด้วย
มีลูกทั้งหมดสิบคนโดยลูกชายเป็นตำรวจเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
แม่ก็เลยได้ รับเงินบำนาน มาประมาณสักสามสิบปีก่อนนะคะจะดี เรา ถือว่าเป็นความผิดของใครนะครับ
พอรัฐบาลมีโครงการให้เงินผู้สูงอายุแม่ก็เลยพาไปลงทะเบียนรับเงิน
ต่อมาค่ะก็มีหนังสือมาแจ้งบอกว่าให้คืนเบี้ยผู้สูงอายุกว่า เก้าหมื่น บาท
ต้นเดือนที่ผ่านมา ทุกวันนี้ตัวเธอเองเนี่ยไม่สามารถประกอบอาชีพได้
เพราะว่าต้องดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงญาติที่สูงวัยแล้วก็ยังมีพี่ชาย
ที่มีอาการทางประสาทอีกก็เลยไม่สามารถที่จะทำงานได้นะคะ
ก็เลยบอกว่าเอาล่ะพร้อมที่จะคืนเงินให้แต่ก็ขอให้มีการผ่อนปลนบ้าง
ผู้สื่อข่าวพูดคุยกับคุณยายกรที่นอนอยู่เนี่ยนะคะ
คุณยายใช้ภาษามือในการโต้ตอบนะคุณผู้ชม
พอถามว่าเนี่ยคุณยายทางหลวงเขาขอเงินคืน ยายยินดีจะคืนให้ไหม
คุณผู้ชมเสียงจากผู้สูงวัยอายุเก้าสิบแปดปีเป็นเสียงที่สื่อสารผ่านภาษามือเนี่ยนะคะ
แล้วคุณยายป่วยเจาะคอด้วยเนี่ยยายตอบนะว่ายินดีคืนให้อะค่ะ
ไม่มีตังค์ไม่ หลวงเขาจะขอเงินคืนเนี่ยยายจะให้คืนไหมอะ ให้เหรอเสียดายไหมครับ เต็มใจไหม ใจเนาะ อยากให้ช่วยไหม อยาก
มีตังค์ไหมมีตังค์ไหม ไม่มีตังค์ แล้วจะเอาเงินที่ไหนกินข้าวครับ มีเงินเดือนบำนาญอยู่คนชราไอ้คนพิการอยู่
เออเนี่ยนะฮะก็เท่าที่เรารายงานไปเมื่อกี้ลพบุรีบุรีรัมย์เชียงรายนครสวรรค์แล้วก็ที่โคราชนะฮะ
โคราชเขาบอกหกสิบสองอำเภอนะคุณนะขออภัยสามสิบสองอำเภอเนี่ย
ปรากฏว่ามีผู้สูงอายุที่จะถูกเรียกเก็บเบี้ยยังชีพคืนทั้งหมด หกร้อยสิบ ราย

แล้วที่คุณบอกว่ารวมกันหลายจังหวัดเป็นหมื่นนะ

แล้วก็ทีนี้เอาที่โคราชก่อนนะครับเพราะว่า
ทางด้านของสภาธนายความภาคแปดที่ดูแลอยู่ในพื้นที่เนี่ย

จะตั้งโต๊ะช่วยดูแลเลยนะคุณนะ

จ่ายเงินดังกล่าวให้จำเลยโดยหลงผิด

ได้รับไว้โดยปราศจากมูล

หาใช่เงินที่โจทย์มีสิทธิ์จะเรียกคืนได้ เออเนี่ย ค่ะ

ข้อกฎหมายกับนโยบายอาจจะต้องคุยกันไหมคะ
แต่ผู้คุมนโยบายใหญ่นายกรัฐมนตรีนะ

ใช่เพราะว่าตอนนี้จริงก็หาแนวทางในการพยายามแก้ไขอยู่

คนก็เลยอ้าวทำไมกรมบัญชีกลางทำแบบนี้ทำไมถึงเรียก
แต่ฝากฝั่งกรมบัญชีกลางก็มีการออกมาชี้แจงนะ
บัญชีกลางไม่มีข้อความระบุไปในหนังสือเลย

มันเป็นเรื่องของอปทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เออมันก็กลายมาเป็นแบบนี้อีก
หน่วยงานไหนจะรับผิดชอบอะไรยังไงดี
ใช่เรื่องนี้เนี่ยนางนิโลบนแวววับศรีเนี่ยนะคะ
รองอธิบดีกรมบัญชีกลางก็เปิดเผย

ไม่ได้เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่เรียกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืนนะ
อำนาจส่วนนี้มันเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

ทีนี้คุณนิโลบนก็เลยยกกรณีของยายบวนที่บุรีรำแหละ
บอกว่าเรื่องนี้อบตเขายื่นเรื่องมาให้กรมบัญชีกลางตรวจสอบ
เรื่องเกี่ยวกับการรับเงินบำนานในระบบ

แล้วก็ทำหนังสือแจ้งกลับไปทางอบต.
ซึ่งในหนังสือที่ชี้แจงกลับไปยังอบตเนี่ยนะ
ไม่มีข้อความที่ระบุว่าเรียกเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืน

การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยมันจ่ายตามระเบียบกระทรวงมหาดกระทรวงมหาดไทยนะคะจ่าย
ซึ่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจ่ายตั้งแต่ปี ห้าสอง นะคะ
มีการกำหนดเนี่ย มีการกำหนดลักษณะของการผู้คุณสมบัติของผู้รับอยู่ในข้อหก

ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจ
ได้แก่ ผู้รับบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน
จริงตรงนี้เนี่ยมันเขียนไว้ตั้งแต่ปีห้าสอง
แต่บังเอิญในอนุสี่เนี่ยมันถูกแก้ไขโดยระเบียบปีหกหนึ่ง นะคะ
ซึ่งระเบียบปี หกหนึ่ง เนี่ยก็เขียนเหมือนกันแก้ไขอนุสี่
แต่ในข้อหกก็คงไปตามเดิมก็คือ
ผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ
ต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้
แล้วก็มาแก้อนุสี่เอามาเรียบเรียงเขียนให้ชัดเอง

ในการที่พิจารณาบุคคลที่รับเบี้ยผู้สูงอายุอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็ในส่วนของผู้ที่รับบำนานพิเศษอะไรอย่างนี้นะฮะ

ซึ่งกรมบัญชีกลางเขาจะเป็นตัวกลางในการตรวจสอบเรื่องนี้ให้
ถูกต้องไหมแต่ว่าคำสั่งหรืออำนาจ
การที่จะไปเรียกเงินคืนกลายเป็นอำนาจของกระทรวงมหาดไทยเหรอ
คือนี่ไงพอเขาบอกว่าจริงพอมันเชื่อมโยงข้อมูล

ตั้งแต่ปี หกสาม ถูกไหมครับ แล้วทีนี้ระบบ

เพราะว่าที่ถามว่าทำไมมันเพิ่งมาเป็นข่าว
ทั้งที่ยายบางคนได้รับมาไม่รู้กี่สิบกว่าปีแล้ว
ก็นี่ไงคะมันเพิ่งเชื่อมโยงระบบเสร็จเมื่อปีที่แล้ว

ทีนี้พอมันเกิดเหตุ แล้วคุณ สืบสกุล คุณชิสา แม่ กำแล้วตาย

กรณียายบวนยายแสงอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
กับกรณีที่จะเกิดขึ้นในอนาคต

เราไม่ค่อยห่วงเอาที่เกิดขึ้นแล้วมันมีหลายเคส
ใช่แต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ทุกวันนี้เขาจะมุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือเยียวยา

แต่ก็ยังไม่ได้ระบุออกมาแบบเป็นรายละเอียดที่ชัดเจนไงคะ
เพราะว่ามันมีรายละเอียดของตัวบุคคลเยอะเลยเนาะ

ส่วนไอ้ที่เกิดขึ้นข้างหน้าที่จะเกิดขึ้น
เขาก็ต้องหารือร่วมกันว่าจะมีการแก้ไขระเบียบหรือไม่อย่างไร
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้อีก
อันนี้คือสิ่งที่รองอธิบดีกรมบัญชีกลางมีการชี้แจง
ครับก็คือตอนนี้นะฮะในส่วนของชมรมพัฒนาชุมชน

ซึ่งก็เป็นคนที่เขาดูแลเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบตนะครับ
เขาบอกแบบนี้นะฮะบอกว่าเรื่องความผิดของเจ้าหน้าที่
ถ้าหากจะมองว่าเป็นความผิดเจ้าหน้าที่ในการที่จะไม่ได้สำรวจตรวจสอบให้ชัดเจน
ว่าคุณยายแต่ละท่านได้รับเงินอะไรซ้ำซ้อน
อันนั้นก็ต้องมีการตั้งกรรมการในการสอบกันไป
เขาบอกแบบนี้ต้องมีกรรมการสอบนะฮะว่าเป็นการละเมิดหรือการทำงานที่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องดูเรื่องของระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการที่จะดูอีก
ส่วนเรื่องของการรับเงินซ้ำซ้อนที่อิงข้อกฎหมายว่าเป็นลาบมิควรได้อย่างไรนั้นนะฮะ
ก็ต้องไปพิจารณาอีก
ว่าจะมีแนวทางในการแก้ไขสำหรับการออกระเบียบเรื่องนี้อย่างไร
แยกกันว่าคนที่รับเงินเกินกับคนจ่ายผิดมันยังไง
หรือว่าถ้าเป็นเคสที่ทางเจ้าหน้าที่บกพร่องจริง
ไปสำรวจตรวจสอบไม่ถามคุณยายให้ดีไม่เก็บข้อมูลรวบรวมให้ดี
อันนั้นก็เป็นความผิดเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีกรรมการในการตรวจสอบ
งั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องเป็นหมื่นกว่าคนเหมือนกันนะ

ส่วนเรื่องของระเบียบแล้วก็เรื่องของข้อกฎหมาย
อันนี้ก็ต้องไปดูต้นทางที่จะสามารถแก้ไขระเบียบได้
อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ทางกรมบัญชีกลางบอกว่าทำงานร่วมกับกระทรวงมหาดไทย
ก็ต้องดูเรื่องของต้นทางในการออกระเบียบออกระบบนี้มา

ใช่ค่ะจริงนายกก็บอกนะบอกว่ามอบหมายให้กระทรวง
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาแก้ไขอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
ก็ต้องไปดูระบบระเบียบต่างนั่นแหละ
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างหารืออยู่เอาฟังนายกค่ะ

วันนี้ก็ต้องดูว่ากติกากฎหมายกฎระเบียบมันมีไว้อย่างไรอยู่
มันมีกฎอยู่นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเรื่องของการทำงาน
ก็ผมให้พินาการแก้ปัญหาไปเป็นขั้นเป็นตอนนะ
อาจจะต้องมีการแก้ไขกฎระเบียบอะไรบางอย่าง
นะทั้งนี้กำลังหารือกันอยู่ตรงนี้ผมก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนนะนะ
แต่ทุกคนถ้าทุกคนรู้ว่าถ้ารู้อะนะ
ว่าตัวเองทำไม่ถูกอะไรต่างก็ยกเลิกซะ
นะไม่งั้นมันก็เกิดความไม่เป็นธรรมไม่เท่าเทียมกันนี่ธรรมดา
ทุกคนก็รู้บางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้
รู้เท่าไม่ถึงการบ้างอะไรมันก็ต้องพิจารณากันไปตามความเหมาะสม
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการใช้จ่ายของมันภาครัฐนะ
เพราะฉะนั้นมันมันมีสองด้านเสมอนะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนอกจากนายกบอกแบบนี้แล้วเนี่ยอยู่ระหว่างหารือใช่ไหม
ก็เลยไปถามพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีมหาดไทยบ้าง
เพราะว่าสองกระทรวงเกี่ยวข้องเนอะกระทรวงคลังกับกระทรวงมหาดไทย
ใช่ค่ะคือทางมหาทัยก็บอกนะบอกว่าทางกรมบัญชีกลางเนี่ย
แจ้งมาที่มหาทัยว่ามีผู้สูงอายุทั่วประเทศเนี่ยนะ
กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนที่มีการจ่ายเงินซ้ำซ้อนแล้วก็ขัดต่อระเบียบ
ทีนี้ท้องถิ่นเป็นคนดำเนินการจ่ายเงิน

เบื้องต้นเจรจารอมชอมก่อนให้มันเกิดผลกระทบน้อยที่สุด
เพราะว่าเอาจริงแต่ละเคสแต่กรณีแต่ละกรณีก็แตกต่างกันเหมือนกัน
คุณยายบางท่านต้องขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่เนี่ยตอนนี้นะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยถามไงว่า
แล้วสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
แล้วก็ได้รับเงินบำนานพิเศษของลูกที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
แล้วไม่มีคนดูแลได้ใช้เงินไปแล้วไม่มีตังค์จะเอามาคืนเนี่ย

เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางรัฐมนตรีมหาดไทยก็บอกว่า
เอาจริงถ้าเกิดจะดำเนินคดีมันจะไม่เกิดผลดีหรอก
นี่แหละมันเป็นโจทย์ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องมาคุยกัน
แล้วก็หาแนวทางแก้ไขร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือนะคะ

ท่านเป็นกังวลแล้วก็จิตตกเกี่ยวกับเรื่องนี้